ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มน้อยเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าน้องกัน ปกติเล่นกีต้าเก่งมากร้องเพลงก็เก่ง ค่ะ
คุณพ่อเองก็เล่นดนตรีเก่งก็จะเป็นศิลปินเปิดหมวกอะไรพวกนี้
แต่ล่าสุดคนไปเห็นน้องเขาไลฟ์เนี่ยทุกคนล้วนแต่โอ้โหเห็นใจนะครับ
เศร้าไปด้วยแล้วก็ชื่นชมในความกระตันอยู่ของน้อง
เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตแล้วแล้วก็ได้ไลฟ์เพื่อจะหารายได้
เพื่อนำมาจัดงานศพให้กับคุณพ่อนะครับ
นี่เป็นพื้นที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ จะเห็นว่าหน้าเมนเลย
ใช่ค่ะ แล้วน้องเล่น กีต้าได้ เก่ง มากร้อง เพลงเพราะมากกำลัง ใจจากผ่าน เสียงเพลงไพเราะ
ใช่ครับน้องกันนะครับเด็กชายชนะเดชอายุสิบสามปี
ดีดกีต้าร้องเพลงอยู่หน้าเมนนะครับให้กับคุณพ่อ
คุณพ่อชื่อคุณพ่อฉัดชัยนะฮะคุณพ่อเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยอาการไตวาย
หลังจากไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือน้องกันเนี่ยมีความสามารถด้านดนตรีมากนะร้องเพลงเล่นกีตาร์เป็นศิลปินเปิดหมวกตั้งแต่อายุห้าขวบ
เนี่ยกับคุณพ่อนี่นะครับคุณพ่อฉัดชัยซึ่งเพิ่งเสียชีวิตตั้งแต่ห้าขวบก็ตระเวนไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆตลาดนัดบ้างริมถนนบ้าง
ตรงไหนเขาเปิดให้ร้องเพลงเปิดหมวกก็ไปนะครับหารายได้แบ่งเบาช่วยเหลือคุณพ่ออยู่กับคุณพ่อสองคน ไปไหนไปด้วยกันตลอด ค่ะ
ระยะหลังเนี่ยคุณพ่อเริ่มป่วยนะน้องก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพ่อเสียชีวิต
น้องยังไลฟ์อยู่ในบ้านเลย มีภาพที่น้องเขาไลฟ์อีกชุดหนึ่งไหมฮะ
มาถึงมันก็มาถึงแล้ว แต่พ่อเคยบอกว่าให้กันอยู่บนโลกแห่งความจริงนะครับ กันก็อยาก
แต่กันก็พยายามที่จะมาไลฟ์ให้พ่อนะครับ
เพราะพ่ออยากให้กันไลค์นะครับ
วันนี้กันขอ หาเงิน ค่าทำ ศพพ่อนะครับผม
ค่าจัดงานศพพ่อนะครับ
กันไม่อยากใช้คำนี้เลย

แต่ว่าพูดแล้วมันรู้สึก เคืองเคืองใจ
พูดแล้วมันแบบ มันไม่อยากให้มันเกิดขึ้น

เพิ่งทราบข่าวว่าเอ้า นี่ไลฟ์ เพื่อ หา รายได้ มาจัดงานศพให้คุณพ่อวันนี้ก็จะพยายามเล่นให้ เต็ม ที่นะครับ
ความรัก สร้างเธอ มอบเธอให้ฉันคุ้มครองตลอดไป เจ้า คือ ดาวดวงน้อย คนก็ส่งทั้ง กำลังใจแล้วก็โอนเงินไปช่วยทำบุญ
การจัดงานศพคุณพ่อน้องกันกันเยอะแยะเลยนะครับ
ช่วงเย็นวันนี้นะครับน้องก็จัดพิธีศพต่างให้กับคุณพ่ออย่างเรียบง่าย